การเรียนรู้เรื่องราวของสูตรพระกยาหารโปรดประเภทเส้นของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เดินทางมาถึงช่วงสุดท้าย
ในช่วงนี้เราจะไปพบกับเรื่องราวของเมนูเส้นอีกหนึ่งเมนู
ซึ่งเชื่อว่ามีน้อยคนมากค่ะที่จะรู้จักกับเมนูนี้
การ ทำงานในครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้างยากพอสมควร
เพราะว่าเราใช้เวลาในการค้นหาพอสมควรเลยครับ
เราเจอหนังสือเล่มหนึ่งครับเป็นหนังสือชื่อของเสวย
เขียนโดยหม่อมราชวงศ์กิตินัดดากิติยากร เขียนเมื่อ ห้าสิบสาม ปีที่แล้ว
ปัจจุบันยังเหลืออยู่สองเล่มซึ่งอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติ
เราเลยได้คัดลอกบทความบางส่วนนะครับ
พูดถึงสูตรของเมนูเส้นที่ในหลวงราชการที่เก้าทรงโปรดอีกหนึ่งเมนู
ชื่อเมนูว่าบะหมี่หลวงสุขุม
วันนี้นะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอาจารย์วันดีณสงขานะครับ
ผมคิดว่าอาจารย์น่าจะทำให้เราได้กลับมาสัมผัสกับสูตรเมนูเส้นที่พระองค์โปรดอีกหนึ่งเมนู
ซึ่งคิดว่าหาทานได้ยากมาก
อาจารย์วันดีณสงขลาถือเป็นอีกหนึ่งปรมาจารย์ด้านอาหารไทยที่มีผลงานในหลายๆด้าน
งานเขียนที่มีผลงานมากกว่า สี่สิบ เล่ม
การเป็นอาจารย์พิเศษให้กับสถาบันต่างๆ
โดยเส้นทางชีวิตของอาจารย์วันดีณสงขลาเริ่มต้นตั้งแต่เด็กด้วยการตัดสินใจเข้าเรียนด้านอาหารที่คณะคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระนคร
ความสำเร็จในเส้นทางด้านอาหารของอาจารย์วันดีได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาคนรอบข้างมาเรื่อยๆ
จนกระทั่งในปีพศสองพันห้าร้อยแปด อาจารย์วันดีได้รับเชิญเป็นอาจารย์ประจำด้านอาหารไทย
ในโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิง โครงการในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารีจบจนปัจจุบัน

วันนี้รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับ
ที่ได้มาร่วมพูดคุยกับอาจารย์วันดีนะครับผม
วันนี้ผมต้องขออนุญาตมาขอความรู้จากอาจารย์นะครับ
ในเรื่องของอาหารที่มีชื่อว่าบะหมี่หลวงสุขุม
ซึ่งผมได้ยินมาว่าเป็นพระกระยาหารโปรดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
อยากจะทราบถึงที่มาที่ไปของอาหารบะหมี่หลวงสุขุมนั้นว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า ก็มีชื่อหลวงหลวงสุขุมในประดิษฐ์เป็นน้อง
แล้วก็มีพี่ชายชื่อ พระพิสารสุขุมวิท
อันนี้ได้ความรู้มาจากหนังสือของเสวยของหม่อมราชวงศ์กิตินัดดากิติยากร
เขียนถึงเรื่องบะหมี่หลวงสุขุมเนี่ยว่าครั้งหนึ่งเนี่ยคือเจอสองคนนี้
ก็จะทำอาหารเลี้ยงก็ซื้อพวกบะหมี่อะไรต่างมาจะเลี้ยง
ในวันนั้นให้บังเอิญมีผู้หญิงอยู่คนเดียว ชื่อคุณสุภาพยศสุนท
เพราะฉะนั้นคุณสุภาพก็จะต้องมีหน้าที่เป็นคนคิดเมนูว่าเมื่อมีบะหมี่มีหมูแล้วเนี่ยจะทำยังไงกันดี
แล้วก็หม่อมราชวงศ์กิตินดาก็จะเป็นผู้ช่วย ฮะก็ทำออกมาก็เป็นบะหมี่ชนิดหนึ่ง ครับ
ก็ทำเสร็จหลังจากเลี้ยงโรงสุขุมอะไรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
ราชวงศ์กิติดากิติยากรเนี่ยได้ทำเมนูนี้ถวายให้เสวย ที่หัวหิน ครับ
ที่เสวยในวันนั้นก็มีทั้งพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว พระบรมราชินีนาถ
และก็มีผู้ใหญ่อีกหลายคนก็ชมว่าบะหมี่เนี้ยอร่อยมาก
เอาละครับเราได้ทราบที่มาที่ไปของบะหมี่หลวงสุขุมนะครับว่ามีจุดเริ่มต้นอย่างไร
ถ้างั้นช่วยขออนุญาตให้อาจารย์มณีช่วยเป็นผู้สาธิตในการทำได้ไหมครับ

ถ้าฟังจากชื่อก็คงจะเป็นชื่อของคนทำ
อะเนอะหลวงสุขุมหรือชื่อเจ้าของสูตร
ตอนนั้นถ้าไม่ได้อ่านเรื่องราวมาเลย
นึกไม่ออกอาจจะเป็นเส้นบะหมี่

อาจจะหนาเหนียวและนุ่มเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้
ถ้าให้จินตนาการนะแต่ก็ถ้าให้นึกภาพว่า
จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรตอนนี้ยังนึกไม่ออกจริง
เราก็เข้ามาในครัวเพื่อมาดูส่วนผสมของบะหมี่ หลวงสุขุมนะครับ หลวงสุ

อันนี้สิ่งที่จะต้องทำก่อนนี้ก็มีกระเทียม
กระเทียมเราก็สับละเอียดอย่างนี้แหละ
แล้วก็น้ำมันเนี่ยบอกเลยว่าใช้มันหมู
ทีนี้ที่สำคัญก็จะเป็นหมูสับ
ในตำราบอกว่าให้เอาผัดแล้วก็ให้แตกมันนิดหน่อย
ในนั้นบอกว่าให้ใช้ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วดำชนิดอย่างใสกับซีอิ๊วดำอย่างข้น
แล้วก็ให้ใส่พริกไทยนี่เยอะนิดหนึ่ง
ที่ตัวสำคัญที่สุดของวันนี้ก็คือบะหมี่
การลวกบะหมี่เนี่ยหนึ่งเราจะลวกกับน้ำธรรมดาอย่างนี้

อันที่สองเนี่ยเราจะลวกแบบลวกสปาเกตตี้
คือเราจะใส่เกลือใส่น้ำมันไป

อีกอย่างหนึ่งผักในวันนั้นเนี่ยเขาใส่แต่เฉพาะผักกาดหอมอย่างเดียว

ส่วนขั้นตอนแรกเราก็เอามันหมูไปเจียวก่อนเพื่อให้ได้น้ำมันนะครับอาจารย์
แล้วเจียวมันหมูอันนี้เทคนิคบอกพิเศษนะคะ
ถ้าเผื่อต้องการให้มันหมูขาวเนี่ยค่ะเราจะเติมน้ำไปนิดนึง แล้วมันหมูจะออกมาเป็นสีขาว อ๋อ โอ้อันนี้เทคนิคเล็ก

น้ำมันเสร็จแล้วก็เอากระเทียมลงไปเจียวด้วยกัน

น้ำเดือดแล้วเราจะทำอีกแบบหนึ่งนะคะ

ก็ใช้มันหมูนี่แหละค่ะ

เรานำมาคลุกกับน้ำมันหมู

ที่ทำจากกากหมูนะครับผม
ตอนนี้เราทำในส่วนของเครื่องแล้วนะครับ

เติมน้ำลงไปนี่เพื่อไม่ให้เขาเป็นเกาะกันเป็นก้อนค่ะ

เทคนิคคือว่าเราต้องบี้ตอนที่เขายังไม่สุก

ถ้าสุกเป็นก้อนแล้วบี้ก็ไม่ออกแล้ว

ซีอิ๊วดำแบบแบบเค็ม
อันนี้ซีอิ๊วดำแบบข้นหวาน

แปลก

มันก็ต้องเปลี่ยน
เป็นเมนูง่ายๆเบา เท่านั้นเองไม่ไม่มีรสชาติอะไรที่จัดจ้านขึ้นมาเลย ใช่ อ่า
แต่จะมีความหอมของส่วนผสมที่เราใส่ลงไปมากกว่านะครับ
คือเจอเส้นหมี่นะฮะว่ามัน หอมแล้วก็เส้นไม่เละ
เป็นรสธรรมชาติล้วนแล้วก็มีความเบาสามารถทานได้ ช่วงเวลานะครับผม ทานได้
ก่อนอื่นเลยครับอาจารย์ครับอยากจะทราบถึงความรู้สึกของอาจารย์ที่
เผยแพร่กับคนรุ่นหลังได้รู้จักครับ

ความดีใจเนี่ยดีใจแน่นอนว่าเออได้เป็นอยากได้ทำนะ
และพยายามจะทำให้มันให้เหมือนกับต้นตำรับ มากที่สุด ครับ
ทราบว่าอาจารย์ก็เป็นผู้หนึ่งที่ได้รับมอบหมายงานสำคัญ
หนึ่งงานนั่นก็คือการเขียนสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน
ซึ่งงานเขียนของอาจารย์เนี่ยอยู่ในเล่มที่สิบสาม
เป็นเรื่องราวของอาหารไทย
ในตอนที่เราได้รับมอบหมายเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เหมือนกับว่าประทับไว้ในความทรงจำ
คงจะลืมไม่ได้ชั่วชีวิตเราเลยทำนองนั้น หลัก
หลักโดยรวมทั้งหมดนี้จะพูดถึงอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ

ว่าเรามีการต้มมีการแกงอะไรต่าง

คำที่เกี่ยวกับอาหารไทยว่ามีคำศัพท์อะไร

นอกนั้นก็จะมีเป็นอาหารท้องถิ่นในประเทศไทยเรานี่แหละ
ในช่วงรวบรวมข้อมูลหรือช่วงทำงานเนี่ย

ไอ้ความมันความตั้งใจมันเกินร้อยอะ
มันเหมือนกับว่าว่าดีแค่นี้แล้วต้องให้ดีกว่านี้อีก

ในฐานะที่อาจารย์ได้เป็นผู้ที่รับใช้เบื้องพระยุคลบาท

ต้องว่าปลาบปลื้มตั้งแต่วันที่ว่า
คุณหญิงกัลยาเรียกให้เชิญให้ไปพบ
ก็ตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งเขียนจบมา

แล้วก็ถ้าเผื่อไปค้นคว้าตรงนี้ว่าแค่นี้
ลองค้นอีกว่าที่ดีกว่านี้มีไหม
ในทำนองไอ้ความ ตั้งใจมันเกินร้อย
เป็นเกียรติประวัติของตัวเราเอง
ของวงตระกูลของความรู้สึกต่างๆของเรา
ทุกครั้งที่เราจะอาจจะอ่อนแรงอะไรลงไปบ้าง
เรานึกตรงนี้เราก็จะเข้มแข็งขึ้นมาทันที
ในฐานะที่อาจารย์เป็นผู้ถ่ายทอด
เอกลักษณ์ของไทยผ่านเมนูอาหารต่าง
มาประยุกต์ใช้ในการสอนลูกศิษย์อย่างไรบ้างครับ?
อาหารหรือขนมที่ว่าบางทีคนจะลืมไปแล้ว

ที่เราเรียนขนมพวกนี้แล้วก็ขนมยังอยู่
ซึ่งมันผ่านมาหลายร้อยปีแล้ว
แสดงว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศเอกราช

ขนมของพวกนี้ข้าวหวานเนี่ยมันจะหายไปแล้ว
เพราะเราภูมิใจทุกครั้งที่เรามารู้จัก

เพราะฉะนั้นก็ให้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้
หลังจากที่ได้เดินทางผ่านเมนูเส้นโปรดของพระองค์ท่านนะครับ
สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดและเป็นการตอกย้ำว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรา
ท่านทรงเป็นกษัตริย์ที่สมรรถะที่สุดในโลกใบนี้เลย

มันตอกย้ำคำสอนของพระองค์ท่านจริง
และเป็นคำสอนที่พระองค์ท่านเนี่ยพร่ำบอก
เราชาวไทยทุกคนอยู่ตลอดเวลา
ว่าการที่คุณจะมีความสุขที่แท้จริงในชีวิต
ไม่ใช่วิ่งตามคนอื่นเขา

ว่าคุณมีความพอดีแค่ไหนกับตัวเราเอง

คือสิ่งที่พวกเราทุกคนคนไทยเนี่ย
ควรจะนำไปสารต่อแล้วก็ทำตาม
เพื่อให้พระองค์ท่านมองลงมา
แล้วก็มีความสุขที่ลูกของพระองค์ท่านทุกคนเนี่ย
เชื่อในคำสอนของพระองค์ท่านครับ
ท่านเป็นเทวดา อยู่บนฟ้า
นำชีวิตท่านคือหลักชัยให้เราก้าวตาม
สิ่งที่ท่านทำส่งผลเพื่อคนมากมาย
ท่านคือพลัง คือแสงตะวัน
ส่องฟ้าให้มีวัน

สิ่งที่ท่านได้สร้างไว้เพื่อให้เราสุขสบาย
สิ่งที่ท่านสอนสั่งไว้ ขอให้พวกเราทำตาม
เราก็รู้ท่านเหนื่อยแค่ไหนเพื่อให้พวกเรา สุขสบาย